หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

ว่าปฏิกิริยาหลายอย่างจากรัฐบาลที่เราตั้งข้อสังเกตไว้
จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
และการที่สารท่านให้ประกันตัวแก่นำหลายคน
มันจะส่งผลอย่างไรต่อการชุมนุมในวันนี้หรือไม่
ก่อนอื่นเราไปดูนะครับสารอุทธรภาคหนึ่ง
อนุญาตให้ประกันตัวรุ้งปนัสยาเพนกวินพริษฐ์
และนายนัชนนไพโรธนะครับตีราคาประกันคนละ สองแสน บาท
เช่นเดียวกับตำรวจนะครับ สามโรงพักบอกว่ารอแล้วเหมือนกันนะ
เตรียมจะอายัดตัวต่อนะรุ้งกับเพนกวินไปดำเนินคดีต่อ
กลุ่มคณาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์ก้องกิรติ
อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มาขอเยี่ยมนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนากุลหรือว่ารุ้ง
นางพนิษฐ์ชิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
และนายนัชนนภัยโรธที่ถูกควบคุมตัวเข้าเรือนจำ
อำเภอธัญบุรีตั้งแต่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์ระบุว่า
ต้องการมาเยี่ยมและยื่นประกันตัวทั้งสามคน
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนนักศึกษาที่มาให้กำลังใจ
หลังจากองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
จัดกิจกรรมส่งจดหมายถึงเพื่อน
โดยให้ร่วมกันเขียนข้อความถึงเพื่อนครับ
และตัวแทนนักศึกษาจะนำข้อความมามอบให้ทั้งสามคน

ขออภัยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจักษ์
ยังระบุอีกว่านักศึกษาทั้งสามคนไม่ควรถูกทำ

เพราะคนเหล่านี้เป็นพลเมืองร่วมชาติเป็นเยาวชน
เป็นอนาคตของชาติที่รัฐบาลควรปกป้องครับ เราก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ยังมีความเป็นธรรมอยู่นะครับ ยังมีหลักนิติรัฐอยู่ ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการปกครองภายใต้กฎหมายอยู่นะครับ นั่นก็เป็น
ที่เราหวังได้ในฐานะพลเมือง ทั้งนี้อาจารย์และเพื่อน
นักศึกษานะครับยังได้นำเอกสารประกอบการเรียนและและหนังสือ

ส่วนตัวแทนกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์

เพื่อนทั้งสามคนฝากสารมาถึงผู้ชุมนุมว่า
ทุกคนยังขอร่วมต่อสู้กับทุกคนที่อยู่ข้างนอก
และยังมุ่งมั่นว่าการต่อสู้ครั้งนี้ต้องสำเร็จครับ ข้างในนั้น รู้ว่าข้างนอกเป็นอย่างไร
ยังชูสามนิ้วให้พวกเขาให้ทุกคน ชูสามนิ้วร่วมกับทุกคนจากข้างในนั้นแล้วก็ร่วมต่อสู้ไปกับทุกคนอยู่ อันนี้คือสารที่พวกเขาอยากจะฝากถึงครับผมเห็นเห็นหน้าเพื่อนครับ ใช่ครับ เห็นหน้าเพื่อนทั้งสามคนไหม มีแววตามีอะไรเป็นยังไง เขายังมุ่งมั่นอยู่ต่อไปครับแล้วเขาก็เขายังเชื่อว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ว่า จะสำเร็จนะครับ

หนึ่งอนุญาตให้ประกันตัวทั้งสามคนโดยตีราคาประกันคนละ สองแสน บาท
เนื่องจากเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นนักศึกษา
และผู้ขอประกันผู้ต้องหาเป็นอาจารย์
เชื่อว่าผู้ต้องหาจะไม่หลบหนี
อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังสารอุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตให้ประกัน
ยังไม่มีการยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว
คาดว่าจะมีการยื่นวางหลักทรัพย์ต่อสาร

คุณผู้ชมครับนอกจากนี้มีรายงานว่า
ตำรวจสนชนะสงครามตำรวจสพพระนครศรีอยุธยา

เตรียมแจ้งขออายัดตัวนายพระฤทธิ
และนางสาวปนัสยาไปดำเนินคดีด้วย

เคยเดินสายประสัยในพื้นที่หรือท้องที่ที่ผมกล่าวไปครับ
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
สารแขวงดุสิตเนี่ยก็มีการอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์เนี่ยนะคะ
อ่านคำสั่งสารอุทธรณ์ให้ปล่อยตัวนายเอมมี่
เมื่อวานนี้เป็นบรรยากาศหน้าเรือนจำกลาง

นี่ค่ะคล้องแขนออกมาแบบนี้

มวลชนประชาชนที่สนับสนุน

สารอุทธรณ์ให้ประกันตัวนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์
กับพวกรวม สิบเก้า รายในคดีชุมนุม สิบสาม ตุลาคม

ตอนนั้นยังไม่มีการประกาศพรกรฉุกเฉินร้ายแรงค่ะ
โดยสารตีราคาประกันคนละ สองหมื่น บาท

ห้ามผู้ต้องหาไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด

แล้วก็ให้ทั้งสิบเก้าคนมารายงานตัวต่อสารแขวงดุสิต

ตามวันเวลาที่สารชั้นต้นเห็นสมควรกำหนดค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งหมดเป็นชุดที่ถูกจับกลุ่ม
พร้อมกับนายจตุรพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
แต่สังเกตไหมคะว่าภัยดาวดินไม่มีค่ะ
ไผ่ยังไม่ได้รับการประกันตัวนะคะ
แน่นอนค่ะทันทีที่แอมมี่เดินออกมาด้านหน้าเรือนจำ

โผล่เข้ากอดคุณแม่เลยนะคะคุณแม่มารอรับค่ะ
แอมมี่บอกว่ารู้สึกไม่เป็นธรรมที่ถูกจับ
เพราะไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างชัดเจน
หลังจากนี้ก็จะสู้ต่อไปไม่กลัวนะคะ

แล้วก็รวมถึงแก่นำทั้งหมดมีการชูสามนิ้ว
เดินออกไปบริเวณด้านหน้าเรือนจำ
พร้อมกับกล่าวบทกรอนบทกวีของอมตะ

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่
ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่
เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำภัย
ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะคะ
เป็นกวีอมตะของวิสาขันทัพนะฮะ
ไปดูที่สารอาญารัชดาพิเศษกันหน่อยคุณผู้ชม
ผู้รับมอบอำนาจจากนายเอกชัยหงกังวาน
เป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันพยายามกระทำการประทุษร้าย
ต่อเสรีภาพพระราชินี
ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
ก็เป็นสลากออมสินมูลค่าหนึ่งล้านบาท
ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนสนดูสิต
ได้ยื่นคำร้องฝากขังผู้ต้องหาครั้งแรกไปว่า
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ซึ่งในวันดังกล่าวผู้ต้องหาก็ยังไม่ได้มีการยื่นคำร้อง
หลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องร้ายแรง

อีกทั้งยังกระทบต่อความมั่นคงและสังคมโดยรวม
ประกอบกับพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว

ได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

อาจจะไปก่อให้เกิดความไม่สงบ
ยุโยงส่งเสริมให้เกิดความไม่สงบในบ้านเมือง
หรือไปก่อเหตุร้ายประการอื่น
ในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

ทั้งนี้เมื่อสารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายเอกชัยผู้ต้องหานี่นะฮะ
นายเอกชัยก็ยังคงต้องถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ซึ่งการฝากขังครั้งแรกจะครบกำหนดก็คือ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้
ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจชนะสงคราม
คุมตัวนายพานุพงศ์จาดนอกนะครับ
หรือว่าไม้เนี่ยแก่นำกลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชื่อเดิมของกลุ่มนะครับ
ไปฝากขังที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เกรงว่าอาจจะหลบหนีครับ
หลังจากไม้หรือว่าพานุพงศ์จัดนอกอายุ ยี่สิบสาม ปี

ล่าสุดพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลชนะสงครามครับ
คุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับของสารอาญาสองสำนวน
ความผิดฐานยุโยงปลุกปั่นให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
และข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมครับ
จากกรณีที่นายไม้พานุพงศ์ร่วมกันจัดกิจกรรม
กันยาทวงอำนาจคืนราษดร

และท้องที่นะครับท้องสนามหลวง
ร่วมกันผลักดันประตูรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แม่กุญแจที่ล็อกประตูรั้วเสียหาย
นอกจากนี้ยังยื่นฝากขังอีกหนึ่งสำนวนในความผิดฐาน
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์แก้ไขเปลี่ยนแปลงต่อเติม
ทำลายโบราณสถานหรือส่วนต่างของโบราณสถาน

กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพัน
นายพานุพงศ์พร้อมกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ทำพิธีปักหมุดคณะราษฎรลงบนพื้นที่ท้องสนามหลวง
ซึ่งทางกรมศิลปากรแจ้งความที่สนชนะสงคราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายพานุพงศ์
โดยยื่นคำร้องฝากขังครั้งแรกต่อสารอาญาเป็นเวลา สิบสอง วัน
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพัน
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาทั้งสองสำนวนนะครับ
คุณผู้ชมครับคดีนี้พนักงานสอบสวนได้สอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน
มาโดยตลอดแล้วแต่การสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น
ต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติมอีกหกปาก
รอการตรวจพิสูจน์ลายพิมพ์นิ้วมือของผู้ต้องหา
จากกองทะเบียนประวัติอาทยากร
และการตรวจประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหา
มาประกอบการสำนวนคดีว่างั้นเถอะครับ
ด้วยเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าวข้างต้น
จึงขอฝากขังผู้ต้องหานี้ไว้ระหว่างการสอบสวน
มีกำหนด สิบสอง วันก็คือ สิบเก้า ตุลาคมถึง สามสิบ ตุลาคมนี้
โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการจะไปชุมนุม
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองในลักษณะเดิมเหมือนที่ผ่านมา
และผู้ต้องหาอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี
อยู่หลายคดีและหลายท้องที่
ซึ่งล้วนเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
หากให้ประกันตัวไปเกรงว่าผู้ต้องหาน่าจะหลบหนีครับ
อีกหนึ่งคนนะคะเมื่อวานนี้ที่สารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ก็คือนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตสสแพร่พรรคเพื่อไทยนะคะ
คุณหมอโดนแจ้งข้อกล่าวหาคือฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินร้ายแรง
กรณีที่ไปร่วมชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อวันก่อนค่ะ
แต่คุณหมอเนี่ยคือเดินทางไปที่โรงพักสนปทุมวันไปมอบตัวด้วยตัวเองนะคะ
ที่สุดแล้วสารก็อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ

คุณผู้ชมได้มีการเปิดใจเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
กรณีที่สารแขวงปฐุมวันอนุญาตให้ประกันตัวออกมา
แล้วก็มีการได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องวางหลักประกัน
คือไม่ต้องวางเงินแต่สารให้ทำสัญญาประกันไว้เป็นเงิน สองหมื่น บาท
แล้วก็จะถูกเรียกให้มารายงานตัวอีกครั้งในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คุณหมอทศพรเล่าบอกว่าตอนที่ถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งหรือว่าตชดภาคหนึ่ง
บรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย
คุณหมอบอกว่ายังได้เจอกับ แล้วก็พูดคุยกับน้อง
แกนนำอีกเจ็ดคนที่ถูกควบคุมตัวมาที่นี่นะคะ
ก็ถูกควบคุมตัวไปพร้อมกันค่ะ
เมื่อวานนี้ถูกส่งตัวมาที่สารแขวงปฐุมวัน

อันผิดต่อพรกฉุกเฉินร้ายแรง
ทีนี้คุณหมอเองก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็สงสัยนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูในสำนวนของตำรวจที่ยื่นฟ้องต่อสารเนี่ย
ปรากฏว่าข้อกล่าวหาที่คุณหมอถูกตั้งเนี่ย
ก็คือคุณหมอถูกรวบตัวที่หน้าสอนอปทุมวัน

ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าววันนั้นเนี่ย

มอบตัวกับตำรวจตำรวจที่โรงพักปฐุมวันด้วยตัวเอง
ซึ่งคุณหมอก็ให้การต่อชั้นศาลไปเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวชั่วคราวออกมา
คุณหมอยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
คุณหมอไปในม็อบไม่ได้ไปเป็นแก่นำ
แต่ไปร่วมชุมนุมในฐานะประชาชนในฐานะคุณหมอ

แล้วก็รักษาพยาบาลให้กับน้องกลุ่มผู้ชุมนุมก็เท่านั้นนะคะ
ทุกคนจะเห็นอยู่แล้วผมไปนี่ผมไปคนเดียวนะฮะ
แล้วก็ไปเพื่อการดูแลรักษาพยาบาลเป็นหลัก
ไม่เปลี่ยนก็ยังจะไปต่อก็จะไปในหน้าที่ของแพทย์
เพื่อจะไปดูแลเรื่องความเจ็บป่วยอันที่หนึ่ง

แล้วสองก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
เพราะผมเคยผ่านเหตุการณ์หลายครั้ง
ไม่อยากเห็นการกระทบกระทั่ง ไม่อยากเห็นการสูญเสียอย่างเด็ดขาด
ลองคิดดูถ้าใครมีใครเจ็บหนัก มีใครตาย
หรือเริ่มมีการเผามีการทำลายอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย
ถึงตอนนั้นมันจะคุมไม่อยู่แล้วมันจะลุกลาม
ก็เป็นข้อเป็นห่วงจากคุณหมอนะคะ
คุณหมอยืนยันต่อว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
จะยังคงเข้าร่วมการชุมนุมต่อไปตามอุดมการของตนเอง
เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่
พร้อมทั้งขอสนับสนุนไม่อยากให้มีการใช้ความรุนแรง

จากนี้ยังฝากไปถึงตำรวจด้วยนะคะบอกว่าให้ส่งเจ้าหน้าที่ตามมาประกบได้เลย
ในช่วงที่คุณหมออยู่ในพื้นที่การชุมนุม
จะได้รู้ว่าระหว่างที่อยู่ในพื้นที่การชุมนุมเนี่ย
คุณหมอปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ใช่
ส่งสายลับมาสอดแนมแล้วก็ออกหมายจับที่ไม่เป็นความจริงค่ะ